ท่านผู้ชมครับหลังจากเป็นคลิปที่แชร์กันสนั่นเป็นข่าวดังเมื่อวานนี้ ผู้ชายที่ขับรถกระบะแล้วก็ไปขวางถนนเพื่อเอาเรื่องกับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อที่เขาบอกว่าไปขับปาดหน้าเขาแล้วเปิดกระจกมาตะโกนด่านี่ฮะคนนี้ฮะเขาชื่อนายเบิกเลิก วันนี้ออกมายกมือขอโทษสังคม บอกได้โปรค่ะ ค่ะ ดอภัยแล้วก็ขอให้เข้าใจหน่อย
รถบรรทุกคันนี้บอกว่าเนี่ยขับปาดหน้าเขา
เขามีลูกมีเมียมาด้วยเกือบตกถนนนะ
นี่ฮะแต่ว่าคนขับรถบรรทุกเขาไม่ลงมานะ
แล้วก็มีตำรวจมาเคลียร์พาไปโรงพักสุดท้าย

พรบก็ไม่มีทะบงทะเบียนก็ไม่ต่อนะครับ
นี่ นายเบิกเลิกนะฮะ
เมื่อวานนี้ ถึงขั้น พี่แจ๊กกี้อดีศรพึ่งยา
คอลัมนิสต์ชื่อดัง
แฟนเลี้ยวภูแฟนหงแดงแฟนตัวยง

บอกเสื้อใหม่หงแดงนี่ใส่แล้วดุจริง

คือพอคลิปนี้ปรากฏออกไปนะครับทุกผู้ชมครับ

คนขับรถกระบะคันที่ไปตะโกนเอาเรื่องกับ
รถพ่วงสิบแปดล้อที่ว่าหาว่าไปปาดหน้าเขาอะไรเขาเนี่ยนะฮะ
วันนี้บอกว่าพอเป็นข่าวออกไปเป็นคลิปดังออกไป

นายเบิกเลิกบอกว่าตัวเขากับภรรยา
หิวข้าวจอดรถแวะซื้อข้าวกินข้างทาง
เจ้าของร้านคงจะจำได้บอกข้าวหมดไม่มีขาย
แต่พอคนอื่นมาซื้อเอ้าทำไมมีข้าวขายให้
ต้องขับรถไปหาร้านอื่นกิน
ไปไหนมาไหนถูกสายตามองจากผู้คน

เขาทำงานรับเหมาที่รับเหมาอยู่เนี่ย
ถึงขั้นแบบคนที่จ้างรับเหมาไว้เนี่ย
โทรมายกเลิกก็มีค่ะเลยบอกขอโทษผ่านสื่อหน่อย
ทำลงไปเนี่ยคือยอมรับว่าผิดนะ

ปาดก่อนไล่ก่อนก็ว่ากันไปตั้งใจจอดรถ
เพื่อจะเจรจากับคู่กรณีแต่เอาละ
ตอนนี้ก็พูดได้คุยอะไรกับทางรถพ่วงสิบแปดล้อแล้ว

อยากให้สังคมเข้าใจแล้วก็ขออภัยด้วย
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาฟังเขาหน่อยนะครับ
ผมต้องขอโทษนะครับขอโทษชาวเน็ตทุกท่านเลย

ที่ผมจอดรถขวางทางเมื่อวานนี้

ถ้าไม่ได้มีเหตุจำเป็นผมจะไม่จอดรถขวางทางแบบนั้น
เพราะสิบล้อคันนั้นน่ะปาดหน้าเรานะครับ

ตีคู่เวียเล็กเจจาเขาพยายามเหยียบคันเร่งหนี

เป็นอย่างนั้นถ้าเราไม่ขวางทางเขาเหยียบหนีเราแน่นอน

แต่ผมรู้ว่าผมผิดตรงที่ผมจอดรถ

ผมไม่มีเจตนาเป็นอันตภัณฑ์เหมือนกับที่พวกคุณด่าผมว่า

พี่เนี่ยผมโดนมาอย่างนี้เลยครับ

ประชาชนทั้งหลายให้เข้าใจผมด้วย

เพราะว่าโดนบทลงโทษทางสังคมไป

หนักกว่าข้อกฎหมายอีกใช่ค่ะนะฮะ
ฝั่งของรถรถพ่วง

คู่กรณีของพี่เบิกเลิกเขา
ชื่อว่านายคำพันธ์นะครับวันนี้เราก็ได้เจอนะ
เขาก็ยืนยันกับเรานะครับบอกว่า

จอดรถทะเลาะกันแบบนี้กลางถนนได้ยังไง

รถกระบะทั้งสองคันเนี่ยขับปาดหน้าเขาก่อน
แล้วก็มีลักษณะการขับไล่กันมา

ก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะฮะ

ขับหนีแยกกันไปดีกว่าจบไปดีกว่า